คุณผู้ชมครับมามองในมุมของนักอาชญาวิทยากันบ้าง
เขามองในกรณีนี้อย่างไรนะครับ
เป็นการสะท้อนปัญหาที่คนร้ายไม่ได้รับความเป็นธรรมในสังคม
เรื่องนี้รองศาสตราจารย์พันตำรวจโทกฤษณพงศ์ภูตระกูลนะครับ
ประธานคณะอาชญาวิทยา
เปิดเผยถึงกรณีกราดยิงที่มีผู้เสียชีวิตสองศพเมื่อคืนนี้ว่า
ผู้ก่อเหตุใช้ช่องทางออนไลน์ขณะหลบหนีโต้ตอบอยู่ตลอดเวลา
แสดงให้เห็นว่าผู้ก่อเหตุมีปมขัดแย้งในใจที่ไม่สามารถพูดในโลกของความเป็นจริงได้
จึงใช้ช่องทางออนไลน์ในการแสดงออกถึงความรุนแรงนะครับเพื่อเป็นการผ่อนคลายจากชีวิตจริง
เช่นการโพสต์คลิปยิงปืนพร้อมกับข้อความให้คนอื่นได้รู้ถึงนัยสำคัญที่ตัวเองอยากจะบอกสังคม
และสิ่งที่ผู้ต้องหาให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวขณะหลบหนี
ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งในสถานที่ทำงานเดิม
ความขัดแย้งกับผู้บังคับบัญชาการถูกทำร้ายร่างกายและการยัดเยียดข้อหาเกี่ยวกับยาเสพติด
มันสะท้อนให้เห็นปัญหาเหล่านี้นะครับว่าเขาไม่สามารถทนแรงเสียดทานหรือแรงกดดันได้
จึงนำไปสู่ความรุนแรงในโลกของความเป็นจริง
ดังนั้นนะครับสิ่งที่อาจารย์บอกก็คือจำเป็นเร่งด่วนเลยคือต้องสร้างช่องทาง
เพื่อรับฟังข้อร้องเรียนของผู้ใต้บังคับบัญชา
และต้องให้ความมั่นใจว่าผู้ร้องเนี่ยจะปลอดภัยด้วย
เพราะถ้าไม่มีคนรับฟังเขาเนี่ยนะฮะปัญหามันอาจจะส่งผล
เกิดขึ้นแบบนี้อีกในอนาคต
คือออกมาระบายในโลกความจริงแบบนี้อีก
ในอนาคตซึ่งนับตั้งแต่จำได้ไหมครับ

ทางราชการก็ยังไม่ได้

คำว่าแก้ไขหมายความว่าต้องแก้ที่ระบบเลยนะครับ ระบบว่าเช่นเขาบอกว่า ตอนรับราชการอาจจะแบบไม่ได้รับความเป็นธรรมถูกทำร้ายแล้วก็ตาม
ก็ต้องไปตรวจสอบว่าเป็นไปตามนั้นไหม หรือเราจะทำอย่างไรไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้
หรือจะทำยังไงให้มีกลไกให้เขาสามารถสื่อสารหรือขอความเป็นธรรมได้รับความเป็นธรรมมากขึ้น
ประการต่อมา ผมว่าเราจะต้องสื่อสารให้เห็นให้ให้ทราบว่า คนปกติเนี่ยที่มีความเครียดมากขึ้น
สามารถไปพบนักจิตวิทยาจิตแพทย์ได้ครับ ไม่ใช่เพราะคนที่มีปัญหาทางจิตเท่านั้นนะ
เพราะอะไรเพราะว่าเขาบอกการที่เราไปสื่อสารไปพูดคุยกับคนเนี่ย
ผู้เชี่ยวชาญจะทำให้คนคลายความเครียดลง
ด้านพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยนะครับท่านชี้ว่าเหตุการณ์นี้คนร้ายเนี่ย
จะเป็นคนสองบุคลิกคือถ้าไม่เมาไม่เป็น ถ้าไม่เมาจะเป็นคนปกติ
แต่ถ้าเมาแล้วอาจจะเป็นอีกคนหนึ่งได้
รวมถึงอาจจะได้รับแรงเสียดทานแรงกดดันจากงานจึงขาดสติและก่อเหตุ
คาดว่าอาจจะมีอาการทางจิตประสาทรวมด้วยหรือเปล่า
วกกับพอมีความกดดันเรื่องงานเรื่องการไม่ได้รับความเป็นธรรม

ค่ะก็เรียกว่าเป็นการถอดบทเรียนจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

จะได้ไม่มีเหตุการณ์ที่เกิดจากความกดดัน
แล้วก็ก่อให้เกิดผลเสียในลักษณะแบบนี้อีกนะคะเพราะว่า